เหตุการณ์นี้แหมน้องไปโกรธอะไรกับป้ายข้างทาง
น้องถึงทำได้ขนาดนี้ฮะไปดูคลิปเหตุการณ์กันว่าน้อง
กลุ่มนี้เขาทำอะไรกับป้ายข้างทางนะครับ
โอ้ยน้องไปทำมันทำไม คือกลายเป็นว่าป้ายข้างทางเป็นเป้านิ่งอะ
โดนแบบกระหน่ำเลยเหมือนกับระบายอารมณ์หรือว่าแค้นจากที่ไหนมา
ก็มาลงกับป้ายข้างทางนี่แหละ นั่นสิถึงได้ถามว่าน้องไปโกรธอะไรกับป้ายข้างทางนะฮะ
หรือว่าอยากจะมาระบายอารมณ์หรือว่าจะคึกขนองไปทุบทำลายมันทำไมนะฮะ
โพสต์เหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับได้มาทำลายป้ายบอกทางของหลวง
ซึ่งเป็นป้ายหมู่บ้านคำเจริญที่ตำบลบ้านถ่อน
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ใช้อะไรต่อมีอะไรนะกระหน่ำทุบป้ายแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
คึกจนทุบไม่ยั้งนะฮะไม่รู้อะไรมันเสียหายบ้าง
แต่ก็กลัวนะคุณนะไอ้เมื่อกี้เห็นไหม
หรือหินมันหักหรือว่ามันกระเด็นมา
เกือบจะโดนตัววัยรุ่นที่ไปทำลายป้ายเองแล้วด้วยซ้ำนะครับ
ต้องระวังไว้แต่ทีนี้คนที่เอามาโพสต์เขาบอกว่า
มีโทษนะทำลายของหลวงแบบนี้
ระวังเถอะเดี๋ยวโดนปรับเป็นหมื่น
จำคุกหลายปีติดคุกไม่เกินห้าปีนะนี่ตามความผิดเลยนะครับ
โดยคนที่เป็นคนต้นโพสต์คือคุณเมย์นะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คุณเมย์เล่าให้ฟังบอกว่านำคลิปดังกล่าวเนี่ย
มาจากกลุ่มไลน์ที่เขามีการแชร์ต่อกัน
แล้วก็เธอก็ตัดสินใจนำมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ตามหากลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุให้มารับผิดชอบหน่อย
เนื่องจากดูแล้วก็รู้สึกสงสัย
ว่ามาโกรธมาเคืองอะไรกับป้ายบอกทาง
แล้วมาทำลายป้ายหมู่บ้านทำไมนะฮะ
เป็นบ้านที่มีป่าทั้งสองข้างค่ะกว่าจะได้ถนนลาดยาง
ก็หดหู่ค่ะ สำหรับหนูหนูว่ามันก็แย่ค่ะคือเหมือนเหมือนไร้การศึกษา ก็อยาก ก็อยากให้เด็กกลุ่มนี้ เปลี่ยนตัวเอง
คือคนในหมู่บ้านเขารู้สึกเสียใจนะ
กว่าจะได้ถนนมากว่าจะได้ป้ายบอกทางอะไรกันมา
แล้วอยู่กลุ่มวัยรุ่นมาทำทำไมนะฮะ
ล่าสุดนี้นะครับในส่วนของผู้นำชุมชนของหมู่บ้านคำเจริญเนี่ย
บอกว่าเจอตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
อายุประมาณ สิบสามถึงสิบหก ปีเท่านั้นเอง
มีทั้งหมดห้าคนและเป็นวัยรุ่น
ที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านคำเจริญด้วย

แต่มาทุบทำลายป้ายของหมู่บ้านคำเจริญ
แต่ทีนี้ครับได้ว่ากล่าวตักเตือนกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุแล้ว

แล้วก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด
ทีนี้ผู้นำชุมชนบอกขอสอบถามข้อเท็จจริงกันก่อนว่าไอ้หนูเอ้ยมาทำแบบนี้ทำไมและจะหารือกันอีกครั้งว่าจะให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรป้ายมันเสียหายอาจจะต้องเรียกผู้ปกครองเนี่ย
ใช้ด้วยซ้ำเพราะมันเป็นของหลวงไงคุณนะ